เห็นบรรยากาศในสภาเป็นแบบนี้

สภาหลักกองเชียร์ที่เขาให้กำลังใจเป็นยังไง
พาขยิบออกมาดูนอกสภา

บรรยากาศที่คนมาปักหลักมามาปักหลักแล้วก็เฝ้ารอ

ดูช็อตนี้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยคือป้าชะบาไพรลีนะ
แล้วพอรู้ผลทั้งหมดแล้วมันอัดอั้น
แล้วระบายออกมาด้วยความอัดอั้น

มาเฝ้ารอแล้วสิ่งที่เธอตะโกนบอกว่าอะไรนะ

โอ้โหทีนี้ ก็ตั้งคำถามนะว่าเวลามีการเลือกตั้งเนี่ย
เสียงส่วนใหญ่ออกมาต้องการให้คุณพิธาเป็นนายกใช่ไหม
แล้วก้าวไกลก็มาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม
แล้วทำไมล่ะกับเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
มันพลิกเสียงคนที่เขาโหวตมาคนที่เขาไป
ตั้งมาได้หมดเลยเหรอ แล้วป้าชบาไพรบอกนะ อยากให้สวเข้าใจความรู้สึกหน่อยที่ตื่นมาแล้วไม่มีอะไรจะกิน

เปลี่ยนใจเถอะเลือกพิธาเป็นนายกเถอะ
เห็นกับ คนจน อย่าง พวกเราไหมครับที่ท่านดำริ ออกมาเมื่อกี้
เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ
ก็คือ คนจนอย่าง พวกเรานี่แหละนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ขอ
ทีนี้บรรยากาศในการชุมนุม
ของคนที่ สนับสนุนคุณพิธาเนี่ยนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยคุณผู้ชมตอนเย็นก็จะมีแกนนำสลับขึ้นปราศัยกฎหมายใดๆ
ก็แน่นอนแหละมีการโจมตีการโหวตของทางสว.
แล้วก็เรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
พอช่วงค่ำช่วงค่ำสักทุ่มครึ่งเนี่ยสอสอเอ่ยแกนนำเอ่ย
นี่ค่ะ คุณรังสิมันต์โรมเดินออกมา คุณรักชนกศรีนอก คุณนัชชา คุณเบนจา ครับ
แล้วก็เนี่ยมีสสเชียงใหม่สสจีนพุทธิตาเนี่ยนะ
คุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุลก็ออกมาจากรัฐสภา นี่มาเจอกับมวลชน
ที่รวมกันอยู่ตรงศูนย์ราชการเกียรติกายนี่แหละค่ะ
ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยก็ต้อนรับแล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจกัน
ทีนี้จะให้ดูสสจีนพุทธิตาชัยอนันต์สสเชียงใหม่ก้าวไกลเนี่ย

ร้องไห้แล้วก็ขอโทษประชาชนดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน
วันนี้ ที่วันนี้พวกเราทำไม่สำเร็จ
แต่ว่าเราตั้งใจจริงๆที่จะพาทุกคนไปสู่อนาคตที่สดใสของลูกหลานของพวก

นอกจากนั้นค่ะ รังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
ก็ขึ้นเวทีขอบคุณที่ สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก
แม้ว่าเราจะไม่ประสบความ สำเร็จ ในการผลัก ดันให้คุณพิธาเป็นนายกแต่อย่าง ที่พี่น้องทราบ
แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดนะ
อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งท้อ
จับมือกันให้มั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยแกนนำก็ประกาศบนเวทีนะว่าวันนี้วันนี้คุณผู้ชม สิบสี่ ตอนหกโมงเย็น
กันที่หน้าหอศิลป์ นี่แหละบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกัน
ไปแสดงพลังกัน แล้วเมื่อคืนก็ยุติการชุมนุมอะนะคะ ครับ อืม